อีกหนึ่งคนก็บุกเดี่ยวฮะไปชิงทองที่ร้านทองกลางเมืองสุมราชธานีแต่ว่าหนีไปได้เพียงกิโลเดียว
ตำรวจตามรวบตัวได้ทันควันคุณผู้ชมสารภาพว่าต้องการนำเงินไปใช้จ่าย
นี่ก็เป็นกล้องวงจรปิดภายในร้านทำทีไปขอดูทงดูทองนะครับ
ร้านทองเกียงหวนครับตั้งอยู่ปากซอยถนนศรีชัยยาเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
นี่ครับนะจับภาพคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างผอมหน่อยสูงหน่อย
สวมเสื้อผ้าแบบนี้เป็นเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงยีนสีฟ้าหน่อย
รองเท้าแตะทำทีไปดูสร้อยทองหลังจากนั้นก็ดูไปดูมา
คว้าทองหมับหนึ่งบาทวิ่งออกไปจากร้านครับตำรวจสพเมืองสุมราชธานีรับแจ้งจากทางร้าน
รีบไปไล่ดูกล้องวงจรปิดว่าเขาหลบหนีทางไหนนี่ไปแล้วนะครับ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งออกจากร้านไปที่ถนนชนเกษม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปท่ามเรือสะพานนฤทธิ์เร่งไล่ล่าไปโอ้โห
ตำรวจทำงานไวไล่ล่าอย่างกระชันชิดนะฮะ
ตามไปจับกลุ่มได้ที่คิวรถตู้ชุมพรตลาดเกษตรสอง
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลจับปุ๊บเอาตัวมาปั๊บเลยนะฮะ
เออแป๊บเดียวฮะคนร้ายหนีไปคิวรถตู้เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นรถกลับบ้าน
จะไปที่อำเภอคีรีรัฐนิคมคุณผู้ชมนะอ้าวมาไหนซิ
มานั่งคุยกันซิทำไมถึงมาก่อเหตุนะฮะก็ได้ทองไปเนอะนะฮะ
ค้นในตัวเขาเนี่ยมีทองที่เขาเอาไปนั่นแหละหนึ่งบาทนะฮะ
แล้วก็มีเงินสดสองหมื่นกว่าบาทนะฮะเบื้องต้นผู้ต้องหา
ก็ชื่อว่านายวชิรษักพืชผลอายุยี่สิบหกปีสารภาพ
ผมก่อเหตุจริงครับผมออกมาจากบ้านที่อำเภอคีรีรัฐนิคมนี่แหละ
กับรถตู้นี่แหละนั่งรถตู้มาคือถามว่าออกมาทำไม
ก็ตั้งใจจะมาชิงทองนี่แหละมาชิงที่อำเภอนี้นี่แหละนะฮะ
พอมาถึงตัวเมืองสุราชก็เดินไปเดินมาไปหาเป้าหมายก่อน
ร้านทองไหนดีนะที่มันเปรียวเงียบ
คนไม่ค่อยมีไปเจอร้านทองอันเนี้ยเกียร์หงวนเนี่ยก็ทำทีเข้าไปขอดูทองพอได้
แล้วก็วิ่งออกไปจากร้านเลยนะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะ
จริงแล้วร้านทองร้านนี้ที่ตำรวจทำงานไวเพราะว่าอยู่ห่างจากโรงพักเมืองสุราชเพียงสองร้อยเมตร
โอ้โหใกล้มาก มาเลือกร้านทองที่อยู่ใกล้โรงพัก นะฮะ
แล้วก็ขึ้นตุ๊กไปลงคิวรถตู้เดี๋ยวจะนั่งรถตู้กลับบ้านอย่างสบายใจ
แต่ว่าถูกรวบตัวได้คารถตู้เลยนะครับนะถามว่าทำทำไมอ๋อ
ผมต้องการเอาทองไปขายเอาเงินไปใช้จ่ายครับสุดท้ายไปไม่รอด
โดนข้อหาวิ่งราวทรัพย์ส่งตัวดำเนินคดี โอ้โจรนี่ก็ไม่ดู ทางหนีทีไล่
ไม่ดูตามม้าตาเรือนะ เออก่อเหตุใกล้ตำรวจเลยนะฮะ ค่ะ ค่ะ